เอาล่ะไปดูมาหลายเรื่องตลอดกันไปหลายที่หลายทาง
หิวแล้ว อ่า หิว ไปกันขึ้นเหนือล่องใต้เลย
คุณชนะได้เลยนะคะสำหรับเรื่องราวของการกิน
เพราะว่าร้านนี้เนี่ยราคาประหยัดรสชาติอร่อยด้วยนะคะ
กับเมนูก๋วยเตี๋ยวค่ะคุณผู้ชม
ไปกินก๋วยเตี๋ยวกันที่จังหวัดพยาวกัน
ร้านนี้ก๋วยเตี๋ยวกะลาค่ะ

มีโปรโมชั่นเห็นไหมยี่สิบบาท

พิกัดร้านนี้อยู่ที่บริเวณหน้าโรงเรียนเชียงคำ
วิทยาคมอำเภอเชียงคำจังหวัดพยาว

มีความอร่อยกลมกล่อม
รสชาติดีแล้วก็เสิร์ฟพร้อมกับกะลานี่แหละค่ะ
กะลามะพร้าวเป็นภาชนะใส่ก๋วยเตี๋ยว
ขัดมันจนเห็นลวดลายกะลาอย่างสวยงาม
กะลานี่สั่งตรงมาจากพัทธลุงเลยนะ
เพราะว่าที่นั่นเนี่ยได้ชื่อขึ้นชื่อเรื่องความสวยงาม
แล้วก็ความยิ่งใหญ่ความใหญ่ของกะลา
เอามาใส่เป็นภาชนะโอ้โหดีงามมากเลยนะคะ
นอกจากจะใส่ใจเรื่องภาชนะแล้ว
รสชาติเนี่ยไม่แพ้กับที่ไหนแน่นอน
โดยเฉพาะเมนูก๋วยเตี๋ยวที่นี่นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวน้ำข้นน้ำใส

มีให้เลือกทั้งหมูและเนื้อ
ก๋วยเตี๋ยวนี่นะคะก็เป็นสูตรก๋วยเตี๋ยวเดียวกับก๋วยเตี๋ยวห้อยขาที่พิสุนุโลก
อ๋อเหรอเป็นสูตรที่เขาดังอยู่แล้ว
อยู่ที่หน้าวัดใหญ่
ใช่ก๋วยเตี๋ยวห้อยขาที่นี่เขาก็บอกว่าเป็นสูตรเดียวกันเลย
ก็แบบว่าคือได้สูตรเดียวกันมาเลยนะคะ
เพราะฉะนั้นกล้ารับประกันความอร่อยแล้วก็ถูกสุขอนามัยด้วยนะคะ
ร้านนี้เปิดตั้งแต่สิบโมงเช้านะคะ
แต่ว่าขายถึงแค่บ่ายโมงก็หมดแล้วค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่อยากจะไปทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยราคาประหยัดเนี่ยไปกันได้
ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวกะลาหน้าโรงเรียนเชียงคำวิทยาคมอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาราคา
ทั่วไปนี่นะคะสามสิบบาทถ้านักศึกษายี่สิบบาทเท่านั้น
เป็นนักศึกษาก็จัดให้เลยนะยี่สิบบาท
ถ้าคุณชนะใส่ชุดนักศึกษาเข้าไปเนี่ยก็ต้องจ่ายสามสิบอยู่ดีเพราะว่าหน้าคุณเกินความเป็นนักศึกษาแล้ว
เขาจะดูจากหน้าเขาไม่ได้ดูจากชุดอย่างเดียว

คุณผู้ชมบอกว่าคุณชนะร้องเพลงเพราะ อืมเหรอ?

เขาบอกว่าก๋วยเตี๋ยวกะลาเนี่ยมันดีต่อสุขภาพนะ

อะไรคะคุณกีฬากะลาเป็น
ยาวิเศษห้าให้ห้าให้
กีฬา

กะลากะลาเป็นยาพิเศษชอบร้องเพลง

ค่ะจะได้รู้ จะกรุบกรับ ควันจะหักเอาสิ
ควันจ้ะ ควันหากันควันดี